ส่วนเรื่องของการสืบสารงานด้านการประมงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่องานด้านนี้มาโดยตลอดนะครับ
ทางด้านของกรมประมงได้จัดโครงการธนาคารสายพันธุ์ปลานิลจิรดาจากเกษตรกรสู่เกษตรกรครับ
นางสาวจินตนาดำรงไตรภพผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดชลบุรีเปิดเผยนะครับว่า
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยเก้า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานปลานิลจิรดาให้กับกรมประมง
เพื่อนำไปขยายพันธุ์ส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประเทศ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้กรมประมงจึงได้จัดทำโครงการธนาคารสายพันธุ์ปลานิลจิรดาจากเกษตรกรสู่เกษตรกรขึ้น
โดยคัดเลือกเกษตรกรจำนวน แปดร้อยเก้าสิบ ราย และก็ให้ปลานิลรายละ ห้าสิบ คู่ ซึ่งเป็นสายพันธุ์แท้จากสวนจิรดา ให้นำไปเลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือน
และลูกพันธุ์ที่เกิดขึ้นในบ่อเลี้ยง ส่วนหนึ่งก็ต้องส่งกลับคืนให้กับกรมประมง เพื่อเป็นธนาคารสายพันธุ์ปลานิลจิรดา
และอีกส่วนหนึ่งนะครับจึงแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านนำไปเลี้ยงต่อจึงเป็นการขยายเครือข่ายจากเกษตรกรสู่เกษตรกรอย่างยั่งยืนตามชื่อของโครงการครับ
สำหรับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดชลบุรีก็จะมอบพันธุ์ปลาให้เกษตรกรในพื้นที่จำนวน สิบ ราย รายละ ห้าสิบ คู่ เพื่อนำไปเพาะเลี้ยง
และที่สำคัญก็จะมอบให้แก่เกษตรกรต่อไปด้วยครับ